พิธาสู้ไม่ถอยบุกเมืองจันทร์ชิมทุเรียน ค่ะ
หลังจากพาลูกได้พักผ่อนแล้ว
พาลูกได้พักผ่อนแล้วก็ทัวร์อยู่ภาคตะวันออกกันแหละ ใช่

คุณพิธาบอกว่าต่อจากนี้ขอขอใช้ความชอบธรรมและปวรณาตน
แก้ปัญหาที่รัฐบาลยังแก้ไขไม่ได้ขอเป็นลมใต้ปีกสสก้าวไกลรับใช้ประชาชน
ครับคุณผู้ชม คำพูดเหล่านี้เกิดขึ้นตอนที่ไปเจอประชาชนที่จันทบุรีเมื่อวานนี้
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพักเก้าไกลลงพื้นที่ไปขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ
จุดแรกไปที่อำเภอโป่งน้ำร้อนโอ้โหคนแต่งตัวสีส้มมาเพียบเลย
บางคนมีป้ายนะครับมาให้กำลังใจบางคนตะโกนเรียกชื่อกันเสียงดังสนั่นไปหมด
แล้วก็ไปต่อที่ร้านบ้านทุเรียนคาเฟ่อยู่ในอำเภอเมืองจันทบุรีครับ
บรรยากาศก็ไม่ต่างกันนะครับคนเมืองจันทร์ไปต้อนรับแน่นขนาดครับ
คิดถึงพวกคุณจังเลยคิดถึงกันบ้างไหม เพื่อมายืนยันว่าไม่ว่า
ผมสู้ไม่ถอยแน่นอน โอ้โหแน่นๆทั้งคนก็แน่นเสียงก็แน่นอะไรนะพิธาเหรอพิธาพิธาเมื่อกี้นะครับเอาไปจุดสามจุดสามตลาดเฮง

แมวครับฝนลงในที่นี่ฝนลงครับพอคุณพิธามาถึงก็ประชาชนนะครับไม่ถอยหรอกยืนกลางร่มอยู่แบบนั้นน่ะนะครับเปียกค่ะ
หลังจากพบประชาชนแล้วครับคุณพิธาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
กำลังใจยังดีแล้วก็ตั้งใจทำงานกันต่อ
จะลงพื้นที่ช่วยสอสอนะครับจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็

เพราะว่าเราก็ยังมีความรู้
แล้วก็สามารถที่จะทำงานต่อได้

ก็ตั้งใจจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ในการลงพื้นที่เป็นโค้ช

ว่าแต่ละพื้นที่มีอะไรที่เป็นปัญหาเร่งด่วน

แล้วก็ดูด้วยว่ากฎหมายที่จะนำเสนอเรียงลำดับความสำคัญ
ส่วนประเด็นที่หลายฝ่ายพยายามให้พรรคก้าวไกลเสียสละ

คุณพิธาบอกสัจจะไม่ใช่การเสียสละ

ก็เหมือนกับว่าจะเอาสิบสี่ล้านเสียงไปเทกระจาดประชาชน

ผมคิดว่าตอนนี้คุณค่าที่สำคัญก็คือสัจจะ ไม่ใช่เสียสละ
ถ้าเรารักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชนไว้เนี่ย

เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎกติกาที่มันมีอยู่
มาตามความคลอการเมืองที่มันเป็นปกติ
ถ้าใครที่อยู่ บ้าน อยู่บ้านแล้ว ก็ฟัง เสียง อย่างเดียว ผมคิด ว่าตอน นี้คุณ ค่าที่ สำคัญก็ครับ

เสียงคุณพิธาอาจจะแหบ

ตากฝนด้วยตะโกนด้วยใช้เสียงด้วย

เห็นมีพาไปคาเฟ่ทุเรียนใช่ไหม ใช่

นี่คือถือว่าเป็นคาเฟ่ทุเรียนแห่งแรกเลยนะคุณผู้ชม
ดังนั้นพาไปดูหน่อยบรรยากาศคือมาหมดเลย
โทสทุเรียนพิซซ่าทุเรียน
พิซซ่าทุเรียน ใช่เดี๋ยวไปดูใช่ค่ะเคี้ยวตุ้ยๆเลยค่ะ อ่าอ่าอ่า

จะลองตักสักคำหนึ่งก่อนนะฮะ ได้ได้ พิธาคะ สู้ๆนะคะพิธา ค่ะสู้ๆนะคะสู้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ อันนี้คุณแม่ครับ

ที่คุณผู้ ชมได้ยินแหละ คุณพิ ธา คุณพิ ธา ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ เออ แล้วนี่ค่ะเวลาที่คุณพิธาเขาลงพื้นที่ก็จะมีพวกคลิปมีบรรยากาศ ต่างๆนี่เห็น รัวโพสต์ ไอ จี เนี่ย สามสี่ โพสต์เลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อเหรอ ไม่ไม่โฆษก พิ ธาไม่ก็ ไม่รู้ ฮะ ครับอ่า อ๋อ
ดูหน่อยบรรยากาศช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม
โพสต์ในไอจีในไอจีสตอรี่
แต่ละคลิปเนี่ยก็เป็นภาพบรรยากาศที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ให้กำลังใจกันมาฟังปลาใส

ไม่น่าใช่นะ วันอะไรเกิดวันอะไรอะ เกิด

นี่ไงคนจันทร์ไง
ถ้าคิดอย่างนั้นจริงนะขอให้ถูกลอตเตอรี่
คุณผู้ชมฮะตอนนี้คนส่งกำลังใจ
โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะ
ส่งกำลังใจให้คุณพิธาคนหนึ่งละ

โอ้ยคนเขาสงสารกัน
โดยเฉพาะคนที่ติดตามพักเพื่อไทยน่ะ วันศุกร์อะ ใช่

ภาพนั้นมันบาดตาบาดใจไง

ส่งเขียนเป็นการ์ดให้กำลังใจ

แล้วก็เป็นโพสต์ที่เขาโพสต์ไว้ในทวิตเตอร์นะ
เขาบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พรรคก้าวไกล
ขอให้มั่นใจว่าคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยว

คุณชัยธวัฒน์ก็เอามาโพสต์กับทวิตข้อความไว้ว่า
ผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พรรคก้าวไกลนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้อความดอกไม้หรือการจับไม้จับมือ
พรรคก้าวไกลยังคงสู้ต่อไป
ตราบใดที่ประชาชนอยู่เคียงข้างเรา
ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวัง

สักวันหนึ่งชัยชนะของประชาชนจะปรากฏเป็นจริง
คนก็เข้ามาคอมเมนต์ครับใต้โพสต์นี้
ส่งอีโมติคอนก็เป็นรูปหัวใจสีส้มรัวๆมาแบบนี้เลยครับ